เพราะฉะนั้นช่วงนี้หลายคนอาจจะรู้สึก
เริ่มจิตใจหวั่นไหวระสำระสายว่า

ต้องมาติดตามในช่วงของครอบครัวบัวหลวงนะคะ
ในการอัปเดตเรื่องของสภาวะการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจต่าง

ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
และคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

เพราะว่าเมื่อวานนี้ตลาดต่างประเทศ

มีแรงขายเข้ามาในหุ้นใหญ่นะครับ
อย่างเช่นกลุ่มพลังงานแล้วก็ กลุ่ม ธนาคารธนาคารนะฮะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของกลุ่มโรงพยาบาล
ที่ผลประกอบการออกมาอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับที่นักวิเคราะห์

คนที่ซื้อสุทธิอยู่ก็ยังเป็นต่างชาตินะฮะ

แต่เริ่มจะเห็นสัญญาณเริ่มน้อยลงแล้ว
นะครับเพราะว่าหลังจากเบรคซิตถ้าพี่นิดจำไม่ดีครับ
ซื้อเฉลี่ย สองถึงสามพัน ล้านต่อวันมา

แต่เมื่อวันศุกร์ต่อเนื่องมาเมื่อวานวันจันทร์เนี่ย
ซื้อสุทธิไปประมาณสักหกถึงเจ็ดร้อยล้าน
ก็แสดงว่าฝรั่งเขาก็หยุดดูเหมือนกันนะ
ดูเหมือนกันฮะแล้วก็คนที่หยุดดูหนักกว่าหน่อยเนี่ยก็คือสถาบันในประเทศ
ฝรั่งฝรั่งเนี่ยหยุดดูเขาชะลอซื้อนะ ชะลอซื้อยังซื้ออยู่แต่ซื้อไม่ลง
แต่นักทุนสถาบันบ้านเราเนี่ยหยุดดูที่ขายหนักเลย สามพันแปดร้อย
ล้าน ขายมาทีหนึ่งนะครับ โอ้โห ครับ
แล้วก็แสดงว่าหุ้นกลุ่มใหญ่เนี่ยแน่นอนพอดูดูตัวหุ้นที่ขายปุ๊บ
พอเดาได้แล้วว่าใครขายใครขาย
เพราะส่วนใหญ่อยู่ในเซ็ตห้าสิบ ก็เป็นหุ้นเรียกว่าใหญ่อันดับห้าสิบอันดับแรกอะ นะครับของประเทศไทย ใช่ครับ
ซึ่งประเด็นหนึ่งที่ต้องติดตามก็คือสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ก็จะมีเรื่องของการจัดทำประชามติพิจารณาร่างรัฐมนูล

นะครับ แล้วก็ประเด็นนี้ฮะแน่นอนพี่นิดคำถามสำคัญที่นักทุนต้องถามเรื่องของประชามติ
ว่าประชามติครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์บ้านเรา
นะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยนะฮะสำคัญกับเศรษฐกิจและการลงทุนแค่ไหนครับผม
ก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากบทเรียนใกล้สุดนะครับ
นะครับตลาดก็โอ้โหกระดีกระดาใหญ่นะครับ

แต่พอผลโหวตออกมาจริงเนี่ยผิดค่า

ก็เลยระวังตัวไงนะครับฉะนั้นเนี่ย
ผมคิดว่าตลาดก่อนที่เราจะไปถึงวันที่ทำประชามติเนี่ย
แล้วก็ขอดูซิว่าหลังจากโหวตกันแล้ว ตลาดจะเป็นยังไง จะเป็นยังไง
จะเป็นไปตามสิ่งที่หลายคนคิดหรือเปล่า
เพราะว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหนังสือพิมพ์นะครับ
แสดงออกมาเลยชี้ออกมาเลยว่า
สำนักที่เขาสำรวจไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยต่างนะครับ
สถาบันที่ทำวิจัยพวกนี้เนี่ยบอกว่าคนไทยเนี่ยน่าจะโหวตรับร่าง
นะครับถ้าโหวตรับร่างหมายความว่าไงโหวตไม่รับหมายความว่าไง
ถ้าเกิดรับร่างสิ่งที่จะเกิดขึ้นในแวดวงการเศรษฐกิจการทุน
ที่เราพอจะคาดเดาได้เนี่ยก็คือเรื่องของพอรับร่างปุ๊บ
ก็จะมีเรื่องการตั้งกฎหมายลูก แล้วก็ประกาศวันเลือกตั้ง แน่นอน
ซึ่งปกติที่ผ่านมาเวลาบ้านเราก่อนจะมีการเลือกตั้งเนี่ย
ประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนตลาดมักจะตอบสนองดี
ใช่เรียกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นอันนี้ก็เป็นแบบกฎทั่วโลกเลยนะครับ
ที่นักลงทุนทั่วโลกมักจะมองเหมือนกันก็คือว่า
เมื่อไหร่ก็ตามที่จะมีวันเลือกตั้งชัดเจน นะครับ
ล่วงหน้าหกเดือนเนี่ยตลาดหุ้นจะขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นไปตลอดเลย
เพราะว่าหมายความว่ารัฐบาลชุดใหม่นะครับที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
ประเทศเราก็จะกลับไปสู่ในเรื่องของการดำเนินนโยบายนะครับปกติ
ใช่ฮะเรื่องนโยบายทางเศรษฐกิจต่างเลย
ที่สำคัญคือต่างชาติโดยเฉพาะนักทุนต่างชาตินะฮะ
ทั้งคนที่จะลงทุนใน sector จริงนะฮะ

หรือนักทุนที่จะมาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย
เขาก็จะพิจารณาเรื่องของการมีเสถียรภาพของการเมืองเป็นหลัก
ใช่แล้วเขาก็จะมองว่าในเรื่องของกฎหมายนโยบายต่างเนี่ย

เพราะว่าต้องบอกว่ารัฐบาลณปัจจุบันนี้เนี่ย
ในสายตานักลงทุนก็อาจจะแบบเอ๊ะเข้ามาแล้วนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวพอมีการเลือกตั้งก็จะออกไป
นโยบายต่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม

การลงทุนหลายอย่างเนี่ยต้องบอกว่าเขาอาจจะเรียกว่าไม่เต็มที่อะ
อันนั้นก็คงเป็นเรื่องของเรื่องการเงินและเศรษฐกิจ
ครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดมองข้ามช็อตไป
ถ้าเกิดผลพลิกออกมาเกิดไม่รับ

ก็ต้องบอกว่าภาพของตลาดไทยเนี่ยผมคิดว่า
โหวตรับหรือไม่รับเนี่ยในมุมมองที่เราสำรวจดูนะ
สำหรับนักลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า
ก็ ถ้าโหวตไม่รับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ
ก็มีร่างกันใหม่
รัฐบาลชุดนี้ก็ยังอยู่ต่อนะครับ
และที่น่าจับตาก็คือที่ผ่านมารัฐบาลชุดนี้
ที่บอกว่าจะไม่สามารถผลักดันในเรื่องของนโยบายการลงทุนของภาครัฐออกมาได้

แล้วก็เริ่มมีความต่อเนื่องมากขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็ทีนี้แน่นอนฮะไม่รู้เราไม่รู้แล้วว่าจะรับหรือไม่รับ

ผมคิดว่าตลาดเนี่ยน่าจะเรียกว่าปรับตัวอ่อนลงในช่วงของต้นสัปดาห์ อ๋อ น่าจะอ่อน
แล้วก็ในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ย
เริ่มมีแก๊ปแล้วตลาดเริ่มไดเจสรับข่าวแล้วไปในทิศทางที่ว่าอาจจะความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นได้นะ
กำไรของหุ้นที่มันขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าถ้าปลายสัปดาห์เนี่ยเกิดมันย่อตัวลงมาก็ถือว่าน่าลงทุนเหมือนกัน

ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะใช้โอกาสนี้ในการหาหุ้นสักตัวมาลงทุน
ควรจะต้องมองไปที่กลุ่มอุตสาหกรรมไหนเป็นหลักหรือเปล่าฮะ
ก็ต้องบอกว่าในไตรมาสสามนะครับ
ในไตรมาสสามเนี่ยเรามักจะมองกันในเรื่องของภาคการลงทุนของรัฐ

โครงการหลายอย่างเนี่ยจะถูกผลักดันออกมา

ฉะนั้นเนี่ยตลาดก็จะจับตาไปที่แน่นอนละกลุ่มธนาคาร

เรื่องของบริษัทขายวัสดุก่อสร้างปูนซีเมนต์นะครับ
รวมไปถึงบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ในขณะเดียวกันก็จะเกี่ยวข้องกับอีกส่วนหนึ่งก็คือ
คนคาดหวังว่าเอ๊ะครึ่งหลังเนี่ย
การบริโภคของคนไทยน่าจะค่อยดีขึ้น

นะครับเพราะว่าในแง่ของตัวภาระหนี้ครัวเรือน
คนก็ผ่อนบ้านผ่อนรถไปเยอะ สามสี่ ปีแล้วนะครับ

ฉะนั้นกลุ่มที่เกี่ยวกับกลุ่มเรียกว่าค้าปีกนะครับ
และรวมไปถึงกลุ่มที่เกี่ยวกับท่องเที่ยว
นะครับราคาของกลุ่มโรงแรมต่างมักจะเป็นระดับราคาที่ดีที่สุดในการเข้าซื้อ

ใช่ครับ นะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วช่วงก่อนประชามติแบบนี้นะครับ

ช่วงต้นสัปดาห์อาจจะมีแรงขายเข้ามาบ้างนะฮะ

อย่างเช่นกลุ่มธนาคารท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็กลุ่มที่ต้องบอกว่า
ที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคในประเทศ

แล้วก็น่าจะเป็นแหล่งจุดหมายของเงินทุนที่จะเข้ามาซื้อในช่วงปลายสัปดาห์

ค่ะต้องขอบคุณคุณชัยพรแล้วก็คุณปริพันธ์ด้วยนะคะ